ก่อนหน้านี้ในโลกโซเชียลเขามีการแชร์คลิปที่เป็นกรณีรถเก๋งสีขาว
ขับรถฝ่าไฟแดงห้าแยกลาดพร้าวค่ะ
แล้วก็ไปพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดรอสัญญาณไฟเนี่ย

ล่าสุดเนี่ยผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์กับตำรวจแล้ว
บอกว่าอยากที่จะให้คู่กรณีเนี่ยเข้ามาเจรจา ส่วนนี้คือคลิปอีกมุมนึงค่ะ
นายชำนาญสนสูงเนินพลเมืองดีที่อยู่ในเหตุการณ์
เขาถ่ายมาได้อะนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ หลังเกิดเหตุเนี่ย
เขาเองอะขี่รถตามรถเก่งคันสีขาวไปไง พอได้จังหวะเขาก็บีบแตร่ไล่
อันนี้คือภาพแรกนะคะชนกระเด็นไปไกลตั้งสิบเมตรอะ
แล้วก็หนีไปเลยส่วนคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นว่าเป็นเหมือนตรงทางโค้งอะค่ะ
ก็คือพลเมืองดีคนนี้เขาขี่ตามรถคันนี้แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
จังหวะก็บีบแตร่ไล่ให้รถเก๋งคันก่อเหตุจอดชิดซ้ายแล้วก็ปาดหน้าให้คนขับจอด
ระหว่างนั้นก็มีพ่อลูกคู่หนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ตามมาแล้วก็จับคนขับรถเก่งที่ก่อเหตุเอาไว้ได้
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนขับรถเก๋งอยู่ในอาการตกใจ แล้ว อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นว่าไงรู้ไหมคะยังไงฮะ
ผมป่วยเขาป่วย ป่วยนี่กลายเป็นหงายการ์ดป่วยขึ้นมาทันที ป่วยอะไรครับ
หงายการ์ดป่วยทางจิตหงายการ์ดป่วยทุกอย่าง ถ้าป่วยก็ไม่ต้องขับนะคะ
ครับ ล่าสุดค่ะนายนรงฤทธิ์ใจรักวัย สี่สิบเอ็ด ปี เจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่ถูกชนเนี่ย
ไปที่สอนอบางซื่อแล้วนะคะไปให้ปากคำแล้วก็บอกว่าขอให้เรียก
นายจักราวุฒิบุญรอดวัยสามสิบสี่ปีคู่กรณีที่บอกว่าป่วยเนี่ย
มาแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อย นายณรงค์ฤทธิ์บอกว่าวันเกิดเหตุ
เขากำลังจะไปทำงานที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ก็จอดติดไฟแดงที่ห้าแยกลาดพร้าว
ด้านหลัง รู้สึกตัวอีกทีนึงตัวเขาเนี่ยกองอยู่บนพื้นเรียบร้อย
แล้วแล้วก็ขยับตัวไม่ได้ ได้ยินแต่เสียงคนรอบข้างตะโกนบอกว่า ครับ
ชนแล้วหนีชนแล้วหนีหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้สติอีกเลยอืม
ฟื้นอีกทีที่โรงพยาบาลค่ะได้เจอกับคู่กรณีด้วยนะ
คู่กรณีเนี่ยมาแสดงความเสียใจและขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุผลไม่เหมือนกับตอนที่โดนจับได้ตอนแรกนะคะ อ่า
เหตุผลบอกว่า เกียร์มันค้าง แล้วตอนแรกทำไมบอกว่าป่วยฮะ

บอกว่าเกียร์ค้างจนรถจะชนท้ายรถอีกคันก็เลยต้องหักหลบรถ
แล้วมันก็เลยฉลบมาชนรถมอเตอร์ไซค์ของนายนรงฤทธิ์ อืม
คือตอนนั้นนายนรงฤทธิก็บอกว่าก็เห็นใจแหละมันเป็นอุบัติเหตุ
ไม่มีใครอยากจะให้เกิดอุบัติเหตุหรอก จน คุณแต่ว่าเกียร์ค้างอะ
มันเบรกได้นะ ก็นี่ไงจนกระทั่งเขาเห็นคลิปอีกคลิป
พลเมืองดีส่งมาให้ดูถึงได้รู้ว่าอ้าว นี่ไม่จริงนี่ อืม
เล่าความเท็จนี่นาตีน่าเศร้าเล่าความเท็จนี่นา ครับ
เกียร์ไม่ได้ค้างนี่นะจะหนีนี่นะครับ
ก็เลยตัดสินใจออกจากโรงพยาบาลก่อนกำหนดเลยค่ะเนี่ยยังไม่หายดีเลยนะ
ตัดสินใจออกจากโรงพยาบาลก่อนกำหนดเลยเพราะอะไรเขากลัวว่าค่าใช้จ่ายจะไม่พอ ครับ
เข้าโรงพยาบาลนานนานค่าใช้จ่ายมันก็สูงไงคะแล้วก็เลยไปแจ้งความเลย
เพราะตอนแรกเข้ามาขอโทษขอโพยก็เข้าใจว่าเออเป็นอุบัติเหตุ
พอเห็นคลิปปุ๊บไม่เอาละแจ้งความเลยดีกว่าหลักฐานก็ชัดเจนอยู่
นายนรงฤทธิ์ฝากบอกถึงนายจักราวุธบุญรอดเลยนะคะ ออกมาพูดความจริงซะ
แสดงความรับผิดชอบด้วยเป็นลูกผู้ชายกล้าทำก็ต้องกล้ารับ
ยังไงเมาหรือเปล่าหรือยังไงฮะ นายนรงฤทธิ์เนี่ยเขาก็บอก
เขาก็เห็นใจนะว่านายจักราวุธถูกโจมตีในโซเชียลอย่างหนัก
แต่การที่หนีไม่ได้เป็นผลดีกับการที่จะทำให้คุณ
ไม่ถูกโจมตี ออกมาพูดความจริง ออกมายอมรับแบบแมนๆ ใช่
แล้วขอโทษอย่างจริงใจนั่นแหละ

คนในสังคมถึงจะให้อภัยคุณ